มาตามรูปทรงที่เรา ให้อยู่ในแบบฟอร์มนั้น ถ้าเราอยากจะให้น้องฟูฟู
เดี๋ยวจะบ่มต่ออีกไปถึงให้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วมาดูกันนะคะ
นี่ทานได้นะทุกคน ขอใส่ฟิลเตอร์นิดนึงนะคะ
นี่ค่ะเขาสอนทำเต้าหู้ขน บางคนก็เรียกเต้าหู้รา อ่าฮะ
แล้วมันจริงมันเป็นอาหารที่มีประวัติยาวนานของมณฑลอานฮุยของจีนนะ
เขาเชื่อว่ามีประโยชน์จะพวกเสริมสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงกระดูกป้องกันโรคต่าง
แล้วราดำที่อยู่บนเต้าหู้ขนคือเขาบอกว่ามันเป็นราที่สามารถกินได้ไม่ได้เป็นอันตราย

ว่าตกลงเอารามาหมักอาหารมาหมักเต้าหู้
กินได้จริงหรือเปล่าแล้วพวกเราทำเองเลยเหรอ ค่ะ

มันเสี่ยงต่ออะไรรู้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวคนจะไปกิน
ตามกินกันใหญ่เลยนะ ใช่เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์เจตนะอาจารย์เจษฎา
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาก็ให้ความรู้เอาไว้
บอกว่าราที่เห็นเป็นเชื้อราเทมเป้
ที่สามารถเอามาทำเต้าหู้ขนมันเป็นสายพันธุ์เชื้อรา
คนที่แพ้เชื้อราหรือว่าบางคนเขาแบบภูมิคุ้มกันต่ำไง
เชื้อราตัวนี้จะเจริญเติบโตจนถึงช่วงสร้างสปอร์

แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องการปนเปื้อนของเชื้อราชนิดอื่นที่
กับอากาศแล้วก็ การเจริญเติบโตแทรกลงไปนะอ่าฮะ
ซึ่งอันนี้แหละมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้
ทางที่ดีอาจารย์เจตแนะนำว่าไปทำอาหารที่ปรุงสุก
เอาไปทอดเอาไปย่างเอาไปผัดดีกว่าเอามากินสดแบบในคลิปนะ
ก็พูดตรงกับหมอเอิร์ทนะหมอเอิร์ทอติรุธอาสาศึกนะฮะ
ซึ่งหมอเอิร์ทออกมาพูดแบบนี้ว่า
ราที่เอามาใช้ในการหมักเต้าหู้เนี่ยนะฮะก็คือราไรโซปัส
ซึ่งจริงเขาก็เอาไว้หมักอาหารกัน
คนอินโดคนจีนเขาก็หมักแล้วก็ประกอบอาหารกัน
กินได้เหมือนกันแต่ไอ้สิ่งที่กลัวคือ

ใช่ ถ้าคุณทำไม่สะอาดนะเนี่ยคุณบอกว่าคุณหมักไว้กับเชื้อรา
แต่คุณเปิดเข้าเอาออกแบบนี้
แล้วเดี๋ยวมันมีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนเข้าไป
อันนี้จะอันตรายคุณต้องดูนะ
เล็บมือของคุณห่อใบตองอีกเอามาตากอากาศข้ามคืนอีก

เพราะว่าเชื้อลาตัวนี้ยังโตได้อีก
แล้วในสภาพแวดล้อมเหล่านี้แบคทีเรียต่าง
มันจะเข้าไปบวกกับเชื้อราด้วย
มันก็เลยเสี่ยงฮะเสี่ยงต่อคนเสี่ยงกับตัวเรานะ
คนที่เป็นโรคอยู่แล้วหรือร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว
มะรงมะเร็งเบาหวานอะไรอย่างนี้ไม่ควรกิน
ใช่อาจารย์ออสก็พูดเรื่องถึงเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะ
เพราะว่าอาจารย์ออสก็พูดถึงเรื่องเชื้อราดำ
เชื้อราดำเนี่ยมันเกิดจากการหมักใช่ไหมลักษณะเป็นสีดำ
บางทีมันอาจจะสร้างพวกสารพิษขึ้นมา
ทำให้อาหารเน่าเสียมันไม่ค่อยดีต่อร่างกาย
ก็แนะนำให้เฉพาะตัวราขาวแต่ก็ต้องระวัง
ไม่ควรกินราดำครับ

เวลาเราจะเห็นเขาทำเราก็ทำตามกินบ้างอะไรอย่างนี้

แต่ถ้าถามว่าจริงแล้วเนี่ยไปดูนะในคลิปของคนจีน
เขาแบบขายกันเป็นมงเป็นไม้เป็นเรื่องเป็นราว

อย่างที่บอกว่าทำได้นะลาตัวนี้เอามาทำอาหารได้
แต่ว่าต้องมีกระบวนการที่ถูกต้อง และ สะอาดด้วย ใช่ ระวังกันหน่อย ใช่ค่ะ